เขาคิดยังไงกับผลการแข่งขันไปติดตามได้จากรายงานของคุณชนะเดช
คุณผู้ชมครับหลังจากจบเกมโอ้โหสุดดราม่าจริงๆ